แล้วคุณมนต์สิทธิ์บอกเลขในเฟซบุ๊คในอะไรแบบนี้

ถูกบ่อยถูกหลายงวดติดต่อกันแล้วถูกหลายใบด้วย

คุณมนต์สิทธิ์ก็โพสต์ภาพอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับข้อความเป็นภาษา
ถิ่นของทางภาคอีสานนะฮะอ่า

ไม่ใกล้เลยเลขที่ชอบเลขที่ดังหา

ดีเจต้นหอมสกุลตลานะฮะ

ไม่เฉียดเลยอะนี่ซื้อห้าใบด้วยกัน

เช้าวุ่นวาย

ก็เป็นวิถีชีวิตของ

ก็ให้ลุ้นกันทุกเดือนเดือนละสองหน